ข่าวนี้คุณผู้ชมก็ต้องตามความคืบหน้ากัน
เราเพิ่งเล่าไปว่าไปเจอศพผู้ชายที่ถูกฆ่าฝังดินอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้ต้องมาดูนะ
เพราะว่าเคยมีพ่อแม่แจ้งว่าลูกชายน่ะหายไปสิบวันแล้ว
แล้วพ่อแม่เขามาดูเขาบอกว่าเสื้อผ้าก็เหมือนของลูกชาย
ลักษณะฟันของศพก็เหมือนของลูกชายค่ะ
ซึ่งความคืบหน้าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะเราก็เล่าข่าวไปที่บอกว่าชาวบ้านเขาไปเจอศพผู้ชายถูกฆ่าฝังดินอยู่
ตรงเบาะดินร้างที่บ้านลำประอำเภอทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราช
ตามว่ากลิ่นอยู่ไหนนะจนกระทั่งมาเห็นไอ้หลุมกลบใหม่แบบนี้ก็เลยแจ้งตำรวจ
ไม่มีเอกสารอะไรความสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
ลักษณะคือคว่ำหน้าอยู่ในหลุมสวมเสื้อแขนสั้นสีดำ
นุ่งกางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็มีเหมือนกับแบบผ้าใบสแลนนะคะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบเมื่อวานนี้นะ
กับตำรวจภูทรภาคแปดรวมถึงสพทุ่งสงศ์ลงพื้นที่เลยค่ะ
เก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติมไปถามข้อมูลจากชาวบ้าน
ที่อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาหลวงเสน
อยู่ใกล้กับจุดตรงนี้ที่เจอศพปริศนาอยู่
จะได้เร่งหาเบาะแสของคนที่ถูกฆ่าฝังดิน

เอาจริงนะพื้นที่ของเราไม่ได้มีใครหาย
ไม่รู้หรอกว่าเนี่ยเป็นศพของใครมาจากไหน

แต่หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นตำรวจไปได้ข้อมูลมาว่า
เนี่ยอาจจะเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่
ตำบลควนกรดอำเภอทุ่งสงศ์ ครับ
ห่างจากจุดตรงนี้ไปประมาณยี่สิบกว่าโลคุณผู้ชม
วัยรุ่นคนนั้นเขาหายตัวออกจากบ้านไปได้สิบวันแล้ว

จุดที่เกิดเหตุอยู่ที่หมู่สี่ไปถามชาวบ้านแถวหมู่สี่นะ

แต่ถ้าเกิดว่าเลยไปอีกนะระยะห่างอีก ยี่สิบห้า กิโลเนี่ย
มีคนหาย ต่างตำบลใช่ไหมแต่อำเภอเดียวกันนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจุดที่ไปเจอศพคือตำบลนาหลวงเสน
แต่ว่าจุดที่มีคนหายคือตะบนควนกรดนั่นเอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปที่บ้านที่ได้เบาะแส
แล้วก็ได้ข้อมูลมาค่ะว่าคนที่หายตัวไป
คือนายกิตตินันอายุสิบเจ็ดปี
แล้วพ่อแม่ของนายกิตินันเนี่ยนะก็ได้ดูเสื้อผ้าของผู้ตาย
ปรากฏว่า เสื้อผ้าเนี่ยมันคล้ายกับเสื้อผ้าลูกเหลือเกิน
แล้วจากข้อมูลเนี่ยคือลูกชายหายออกจากบ้านไป
ตั้งแต่หกพฤศจิกานะคะทางบ้านไม่รู้ด้วยว่าไปที่ไหน
มาเจอข่าวว่ามีคนเจอศพนี่แหละ
พ่อแม่ของกิตินันเนี่ยก็เลยไปดูศพที่โรงพยาบาล
เห็นแบบนี้ว่าเสื้อคล้ายกับที่ลูกชายใส่ตอนหายตัวเลย
ลักษณะฟันก็คล้ายกับฟันของลูกชาย

ได้แต่หวังว่าขอเถอะขอให้ไม่ใช่ลูกได้ไหม
เพราะว่าอยากให้ลูกอยู่ในสภาพที่ยังปลอดภัยอยู่

แต่ครอบครัวก็ต้องทำใจแหละบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าน่าจะใช่

ก็จะขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ทีนี้ตำรวจก็เลยเรียกตัวเพื่อนของนายกิตินันมาสอบปากคำ
ก็ได้ข้อมูลว่าถ้าเกิดว่าศพนี้

มันน่าจะเกิดความขัดแย้ง
ความขัดแย้งอะไรอะเด็กทะเลาะกันเหรอเป็น

หรืออาจจะเป็นความขัดแย้งในกลุ่มวัยรุ่นแล้วลงมือฆ่า

เดี๋ยวยังไงต้องให้ตำรวจทำหน้าที่ต่อหลังจากนี้ด้วย